ไม่คือเรื่องของเรื่องฉันเขียนข่าวนี้เอง

คือนานมากแล้วไม่ได้เจอแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก

คือชาล่าเนี่ยนะไปออกสเต็ปแดนในรายการรายการหนึ่ง

แล้วปรากฏว่าแผ่นซิลิโคนจ้าเต้นอยู่ปุ๊บ

เอ้ยเอาเอาแล้วคุณผู้ชม
เต้นไปเต้นมาแผ่นซิลิโคนมันหลุดนะคุณผู้ชม

นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หลายคนก็สงสัยเฮ้ยอะไรซาร่าไซล่า

กลายเป็นไวรัลฮิตในโลกโซเชียลคุณผู้ชม
คุณแม่คนสวยแจ้งว่าเหตุเกิดจากตัวเองนะ

แล้วความรีบไงเลยลืมคลีน
พอวิ่งกลับมาอัดรายการเพื่อนก็ยูให้เต้น

ซาร่ายืนยันไม่ได้ตั้งใจโชว์นะคะ
มันเป็นอุบัติเหตุจ้าไปฟังเสียงจ้า

ปั๊มนมเสร็จแล้วแม่ลืมคลีน
เข้ามาปุ๊บแปะปุ๊บแล้วมันเป็นช่วงแบบผีเผลา
ต้องลุกขึ้นไปเต้นลืมตัวไงความที่เรานึกว่าเอ้ยเรายัง
เรายังแบบเมามันอยู่ก็เลยสะบัดสลุดเลย
เฮ้ยตกลง เฮ้ย drop some money.
แต่ดีนะไม่หลุดมาทางยวงนะ
ให้นมลูกอยู่ตอนนี้ก็คือเริ่มยาวแล้วนะ
ขำเป็นภาวะของคนให้นมบุตร

ตอบแบบนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณพลอยเข้าใจดีเรื่องนี้นะคะ

นางใช้คำนี้จริงเลี้ยงดูบุตร
น้องแอร่าตอนนี้คุณแม่ซาร่าก็มีความสุขมากเลย
แถมสามีคุณแอชจอนั่น

ช่วยอุ้มช่วยเลี้ยงดูอย่างดีเลย

ช่วยเลี้ยงลูกซาร่าก็บอกว่าปล่อยชิว

ชอบให้ลูกดูคอนเทนต์ สิบแปด

ที่ว่าซาร่าเตรียมหอบลูกไปอยู่เมืองนอก

ค่ะเพราะว่าสามีเนี่ยก็มีพูดไว้บ้าง

ซาร่าอยากให้ลูกเติบโตและเรียนรู้ความเป็นไทยก่อน
เราไปฟังเสียงคุณแม่สวยกันนิดนึงค่ะ
เครียดมาเจอรอยยิ้มเขาทุกอย่างหายไปหมดเลยอย่างนี้
ทำงานตรงนี้แม่ต้องถ่ายอัปดงอัปเดต
ก็จะเลือกเวลาเลือกสื่อให้เขาได้ดูมากกว่า

ในส่วนตัวแล้วอยากให้เขาเรียนเมืองไทยก่อน
อยากให้เขาได้วัฒนธรรมอยากให้เขามีสังคมไทยก่อน
หลังจากนั้นก็ค่อยให้เขาไปต่างประเทศ
บาทมาเตอร์อีสาเฟมมัสตา

มีชื่อเสียงอ่ะน้องที่เจอให้ลูกมีสินทรัพย์ประทานธรรมบ้านเราก่อนกันนะคุณผู้ชมนะ